ตำรวจน้ำสตูนเข้าไปผู้ช่วยเหลือ
ผู้ชายอายุสี่สิบห้าปีได้คนหนึ่งหลังจากที่ไปพบว่าผู้ชายคนนี้
ลอยคออยู่กลางทะเลและสภาพที่ไปเจอเนี่ยอิดโรยมากแล้วเนี่ยนะคะ

ถามว่าเป็นยังไงมายังไงมาลอยคออยู่ในทะเลแบบนี้
อยากจะกลับบ้านในประเทศไทย
แต่ด่านบกมันไม่เปิดไม่อนุญาตให้คนจากมาเลเซียเข้าประเทศไทย

เจ้าหน้าที่เอาเรือไปรับนายรัตนพลพันอุ่นอายุสี่สิบห้าปี
ชาวบ้านสตูนค่ะหลังชาวประมงไปเจอนายรัตนพลเนี่ย
ลอยคอกลางทะเลสภาพใกล้จะจมน้ำ

แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาล

สอบถามทราบว่าระหว่างชาวประมงเอาเรือหางยาว
ออกไปหาปลาในทะเลในตำบลปูยู
ไปเจอนายรัตนพลลอยคออยู่
ลักษณะเหนื่อยล้าหมดแรงก็เลยเข้าไปช่วยเหลือ
ตอนแรกที่ช่วยเหลือได้ก็คือให้เกาะเรือเอาไว้
แล้วก็พามาค่ะพามาพักที่สาราให้ดื่มน้ำให้ทานข้าวให้นอนพักจนมีแรง

เป็นยังไงมายังไงเนี่ยค่ะภาพกราฟิกเราทำให้ดูนะ
จะได้เจอจะได้นึกภาพออกว่าไปเจอเขาแบบไหนเนี่ยนะคะ
เป็นยังไงมายังไงเนี่ยรัตนพล
คุณรัตนพลบอกว่าว่ายน้ำมาจากฝั่งประเทศมาเลเซีย
เพราะทั้งฝั่งไทยและมาเลเซียห้ามคนเข้าห้ามคนออก
หลังจากนั้นค่ะก็แจ้งตำรวจน้ำเข้ามาช่วยเหลือ
เอาเรือไปรับพร้อมประสานรถโรงพยาบาลสตูน
รับตัวไปตรวจโควิดต่อก็ต้องทำตามขั้นตอนนะ
หลังจากโรงพยาบาลสตูนรับไปตรวจพบว่า
ไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วก็ไม่เข้าข่าย
แต่อย่างไรก็ตามรัตนพลต้องกลับบ้านไปกักตัวนะสิบสี่วันนะคะ
สอบถามสารวัตรตำรวจน้ำที่ไปรับตัวทราบว่าเจ้าตัวเดินเท้า
เลียบเขาและป่าชายเลนมาจากรัฐเปอร์ลิสสองวันก่อนนะ
เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านที่สตูน
แต่เหลือระยะทางอีกหนึ่งร้อยเมตรจะถึงชายแดนไทยบริเวณตำบลปูยู
ก็เลยถ้ามันมีเส้นทางที่มันใกล้กว่าเขาก็เลยคิดว่าว่ายน้ำมามันจะใกล้กว่า
เขาก็เลยตัดสินใจลงน้ำเลยค่ะลงทะเลไหว้เข้ามาแต่หมดแรงก่อน
เพราะดีนะคะมีชาวประมงไปเห็นแล้วก็ช่วยไว้ได้ทันนะคะ
อย่างไรก็ตามชาวประมงที่ไปช่วยเขาก็จะต้องกักตัวด้วยเหมือนกันนะคะสิบสี่วัน
นายก้องสกุลจันทราชในอำเภอเมืองสตูลบอกว่าหลังจากทราบเรื่อง ว่านายรัตนพลถูกปล่อยตัว
ให้ไปกักตัวที่บ้านก็รีบประสานเลยค่ะประสานนายประสิทธิ์แบ้สกุลนายกเทศมนตรีเมืองสตูล
ให้ส่งเจ้าหน้าที่ไปรับตัวนายรัตนพลไปกัก ที่เทศบาลเมืองสตูล สิบสี่ วันทันที
เพราะถือว่าเป็นบุคคลเสี่ยงนะมาจากประเทศมาเลเซียซึ่งก็มีการแพร่ระบาด
ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเข้าข่ายหรือไม่ก็ตาม
ก็ต้องไปกักตัวสถานที่ที่รัฐจัดไว้ให้ จะไม่ใช้มาตรการกักตัวที่บ้าน
จากมีโอกาสเสี่ยงจึงต้องนำมากักตัวที่ราชการจัดไว้ให้นะคะ
ต่อมาเมื่อชาวบ้านทราบเรื่องก็มีการรวมตัวกันที่หน้าสำนักงานเทศบาล
ตำบลคลองขุด คัดค้านอีกค่ะ คัดค้านการนำตัวรัตนพลไปกักตัวที่เทศบาล
เพราะเกรงว่าจะนำเชื้อไปแพร่กระจายในบริเวณเทศบาลอีก
ในอำเภอเมืองสตูนพยายามชี้แจงกับชาวบ้าน
รัตนพลเป็นพี่เป็นน้องชาวตะบนคลองขุด
แล้วก็ตรวจสอบแล้วว่าไม่พบเชื้อแต่ต้องเอามากักตัวไว้ดูอาการ
ชาวบ้านจะไม่พอใจแต่ก็เดินทางกลับบ้าน
โดยไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นค่ะ